มาดูเหตุสลดเกิดขึ้นที่ในท้องที่สพปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะ
คือมีคนไปพบศพทารกเพศหญิงแรกเกิดเลย
ถูกทิ้งไว้ในถังขยะสุดท้ายแล้วสืบไปสืบมา
คนที่เป็นแม่อายุสิบแปดปียังอยู่ในวัยเรียนอยู่เลยนะคะ
ส่วนแฟนผู้ชายเนี่ยก็ยี่สิบต้นตำรวจสามารถจับกลุ่มได้แล้วนะ
พฤติกรรมโหดร้ายมากเลยเขาอ้างบอกว่าเขาไม่รู้ว่าตัวเองท้อง
ผู้ชายก็บอกว่าไม่รู้ว่าแฟนท้องนึกว่าอ้วนเฉย

ก็เลยตัดสินใจพฤติกรรมโหดร้ายมาก
ตัดสินใจเอาลูกที่คลอดออกมาค่ะ
กรอกน้ำยาล้างห้องน้ำจะฆ่าลูก
แล้วหลังจากนั้นเอาลูกตัวเองใส่ไปในถุงดำ
มัดปากถุงแล้วโยนไปในกองขยะ
โยนจากชั้นสามจะเหลืออะไรคุณคิดดิ

สุดท้ายน้องตายนะคะน้องเสียชีวิตนะคะ
รับแจ้งจากชาวบ้านที่เป็นพลเมืองดีบอกว่าไปพบทารกแรกเกิดเป็นเพศหญิง
ถูกทิ้งไว้ในถังขยะข้างหอพักในซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด ยี่สิบ
ตั้งแต่ช่วง ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา คือน้องเนี่ยอยู่ในถุงดำนะ
แล้วตัวที่ทารกถูกห่อเนี่ยด้วยผ้าขนหนูถูกนำมาทิ้งไว้ที่ถังขยะใต้คอนโด
ก่อนที่ชาวบ้านเนี่ยจะช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยน้องเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ต่อมาเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยชุดสืบสวนสภ.ปากเกร็ดไปตรวจสอบ
พบว่าจุดที่ทิ้งขยะของคอนโดมันมีกล้องวงจรปิดไง
ก็เลยไปตรวจสอบดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนในที่สุดพบคนก่อเหตุนะคะ
ได้โยนถุงดำที่มีทารกอยู่ด้านในเนี่ยลงมาจากชั้นสาม ของคอนโด ค่ะเนี่ย
สักประมาณสิบเอ็ดนาฬิกาของวันดังกล่าวคือยี่สิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมา
เนี่ยกล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ
กระทั่งช่วงสายที่ผ่านมาตำรวจได้นำตัวสองนักศึกษาหญิงชายคู่หนึ่งมาสอบปากคำ
ฝ่ายหญิงยอมรับว่าเป็นลูกของตนเองเธอเป็นคนโยนทารกลงมา
สารภาพบอกว่าเธอทำเพียงคนเดียวฝ่ายชายเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องด้วย
ต่อมานางสาวออมอายุสิบแปดปีนามสมมุติแล้วก็นายเจนแฟนนุ่ม
ก็มาจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้เจ้าหน้าที่ได้ดู
และสุดท้ายเจ้าหน้าที่ค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพสะเทือนใจ
สำหรับหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่มากนะ
ให้หญิงชายคู่นี้จุดทูบพร้อมกับดอกไม้ขอขมา
ลูกแท้ของตัวเองกับสิ่งที่ทำลงไป
เนี่ยตำรวจนำตัวมาทำแผนแบบนี้นะคะ
พลตำรวจตรีธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งบอกว่า
จากการที่พูดคุยนางสาวออมอายุ สิบแปด ปี
ยอมรับบอกว่าเป็นคนทำผิดเพียงคนเดียว

ไม่ทราบว่าตัวเองตั้งคัน อยู่อยู่กลับมาที่ห้องพักแล้วรู้สึกปวดปวดท้องค่ะ
มีเลือดไหลแล้วก็มีทารก หลุดออกมาจากอวัยวะเพศ
ตอนนั้นนางสาวออมยอมรับนะคะว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
จึงนำยาน้ำห้องล้างเนี่ย ยาล้างห้องน้ำเนี่ยมาหยอดใส่ปากตาจมูกของเด็กทารก
โอ้โห รู้เท่าไม่ถึง รู้เท่าไม่ถึงการ
จากนั้นก็เอาผ้าเช็ดตัวพันร่างของลูกสาวเอาไว้
ซึ่งในขณะนั้นทารกเนี่ยยังมีลมหายใจเนี่ย
เดือนน้องเป็นคนแล้วนะคะสามารถเลี้ยงให้มีชีวิตรอดได้แล้วนะคะ
ตอนนั้นน้องยังมีลมหายใจขยับตัวอยู่
นางสาวออมได้นำลูกสาวใส่ถุงดำมัดปากถุงเรียบร้อย
แล้วก็โยนมาจากชั้นสามค่ะคุณผู้ชม
ส่วนฝ่ายชายที่ชื่อว่านายเจนเนี่ย ปฏิเสธว่าไม่ทราบว่าแฟนสาวเนี่ยท้อง
ในวันเกิดเหตุนางสาวออมไปซื้อผ้าอนามัย
ให้ไปซื้อผ้าอนามัยให้เท่านั้นนายเจนบอกแบบนี้
ไม่ทราบว่าจะลงมือก่อเหตุดังกล่าวนะคะ ขณะนี้ผลการตรวจพิสูจน์ทางพิสูจน์หลักฐานทางดีเอก็ออกมา
ตรงกันเรียบร้อยแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามเราต้องสอบผู้เกี่ยวข้องเพิ่มเติมว่ามีผู้อื่นร่วมกันทำผิดด้วยไหมอย่างไรเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับ น้องๆผู้หญิงที่มีความไม่พร้อม
สูตรรีเราตรวจได้อยู่นะครับตรงนี้เราต้องให้หมอตรวจสอบทั้งหมดนะครับ คือตอนที่ตำรวจไปสอบปากคำทั้งสองคนเนี่ยนางสาวเจนเอ่อขออภัย
ยอมนะยอมให้ตำรวจนำตัวไปทำแผนแล้วก็จำลองเหตุการณ์
เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับเยาวชนที่ยังไม่พร้อมก็คือคุณแม่วัยใสนั่นแหละค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีในข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พนักงานสอบสวนได้มีการคัดค้านการประกันตัว
ก่อนที่จะนำตัวไปฝักขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรีในวันพรุ่งนี้ค่ะ